มาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คนโรคจิตก็ว่าได้

วนซ้ายดวนซ้ายฉุกเฉินบ้างเอ่ย
คราวนี้โทรไปป่วนพยาบาลนะคะที่ศูนย์นเรนทรชุมพร
โทรไปป่วนว่ายังไงเอาไปดูคลิปกันก่อน
สวัสดีค่ะ ศูนย์นเรนทรชุมพรค่ะ
ท้องแล้ว

ท้องเลยเหรอ โอ้โห ท้องเลย
ถือว่าเป็นการตอบคำถามที่หักมุมมาก

แม้ว่าต้นสายเนี่ยจะพูดคำหยาบมากมายก็ตาม
ที่ดูดเสียงตู๊ดนี่คือหยาบล้วน
คุณผู้ชมเราออกอากาศไม่ได้นะ
ผู้หญิงที่รับสายเนี่ยคือคุณเรืองพรนาควิรัต

ซึ่งเธอก็อยู่ที่ศูนย์นเรนทรรับแจ้งเหตุและสั่งการหนึ่งหก
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
ค่ะเธอบอกว่าโอ๊ยพี่โดนอย่างนี้ประจำทุกวัน

ผู้ชายคนนี้โทรมาขอมีอะไรด้วย
ค่ะวันหนึ่งโทรมาวันละสิบกว่าสาย สิบสิบ

สม่ำเสมอทุกวันเป็นแบบนี้มาสามเดือนค่ะคุณ
สามเดือนถึงว่าท้องเลย
เนี่ยเธอบอกเอ้าท้องหมดแล้วนี่ นั่นสิแม่
บอกว่าบางทีทนไม่ได้ก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้ชายรับแทน
ปรากฏว่าผู้ชายคนที่โทรมาก็อึ้งไปเหมือนกันนะ
จากที่เคยพูดขอมีสัมพันธ์ก็เปลี่ยนเป็นตะโกนด่ากลับมา
ซะอย่างนั้นเอาเรามีหลักฐานไปฟังค่ะ

เอ่อ คือ สัญญาณไม่ดีหรืออะไรคะมัน ตืดตืดตืดอย่างเดียวเลย
คุณชิสา คุณให้เราฟังอะไรครับ ค่ะ
ฟังเซ็นเซอร์ค่ะ คือมันฟังไม่ได้เลยใช่ไหมครับ

ที่เขาพูดมาออกอากาศไม่ได้ได้แค่การเซ็นเซอร์ดังตู๊ด
ให้คุณผู้ชมเข้าใจ แล้วกัน จะโดนถ้าเป็นเสียง ผู้ชายรับก็จะ ออกอาการ

นี้เลยเพราะว่าเขาแจกของลับอะ

เราพูดอะไรที่แบบไม่สามารถจะฟังได้กันนะตรงนี้นะ
ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ค่ะสายด่วนคือสายด่วน
ชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเจ็บป่วยเขาจะโทรมาแจ้งเหตุเนี่ย

โทรมาแทบทุกวัน

ก็แล้วแต่แล้วแต่ช่วงจังหวะที่เขาจะโทรค่ะ
แต่ส่วนมากก็คือจะเป็นกลางวันที่
ประมาณสักสามรอบสี่รอบอะไรอย่างนี้

เวลาเขาพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย
สายอื่นที่จะโดนตัดออกไป มันก็จะมีผลเสียคนไข้ที่

แล้วล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ถึงกับต้องติดต่อไปที่ศูนย์บริการ

คำตอบที่ได้คือไม่สามารถเปิดเผยชื่อเจ้าของเบอร์นี้ได้

แล้วก็ไม่สามารถปิดให้บริการเบอร์นี้ที่โทรเข้ามาได้เช่นกัน

ถูกต้องค่ะเพราะว่าตำรวจเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องมาดำเนินการ
ขอหลักฐานต่างเพื่อไปประกอบรูปคดีทางกฎหมาย

ทางผู้ให้บริการเครือข่ายเขาก็ทำตามหน้าที่แหละ
มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลจะให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิหน้าที่ของแต่ละบุคคลนะคะ
ยังไงก็ตามตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจ
ก็จะรับช่วงต่อไปจัดการนะคะ
เพราะว่าเดือดร้อนกันทั้งศูนย์แล้วค่ะ
พยาบาลเองก็ไม่ทนจะรับสาย
คนที่เขาเจ็บป่วยจะโทรเข้าก็โทรไม่ติดแบบนี้

ตามพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินมาตราสามสิบแปดเลยนะ
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
นี่มีความผิดทางกฎหมาย ใช่ค่ะ ความผิดนะ โทรไปป่วนเขาอย่างนี้
คือคุณอย่ามาคิดว่าโทรไปสม่ำเสมอเหมือนผู้ชายจีบผู้หญิง
ไม่ได้ต้องโทรไปทุกวันทุกวันสม่ำเสมอ

ไม่ได้แบบนี้โดนจับด้วยค่ะ